หลังจากที่มาชุมนุมเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ตกลงวันนี้สารอนุญาตให้ประกันตัวได้แล้วนะครับ
แต่ว่ามีเงื่อนไขห้ามชุมนุมทางการเมืองนะครับ

อันนี้เป็นภาพที่มวลชนมารอให้กำลังใจแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

แล้วก็ให้กำลังใจแสดงความยินดีกัน
หลังจากทราบว่าสารมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัว สิบห้า แกนนำ
ตีราคาเงินประกันคนละหนึ่งแสนบาท
พร้อมกับกำหนดเงื่อนไขก็คือห้ามผู้ต้องหาชุมนุมทางการเมือง
ละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยันตรายแก่สังคม
นายรังสิมันโรมหนึ่งในแกนนำบอกว่า
ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งทำไม่ขัดต่อกฎหมาย
และเป็นการกระทำตามสิทธิหน้าที่พลเมืองในรัฐธรรมนูล
ซึ่งการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็ถือว่าเป็นไปอย่างสันติไม่ได้ก่อความเดือดร้อน
แต่เรายืนยันนะครับว่านี่ไม่ใช่วันสุดท้ายของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
เราจะยังคงเห็นการเดินหน้าต่อสู้ต่อไป
จนกว่าประเทศไทยนะครับจะมีประชาธิปไตยและ

แต่ห้ามชุมนุมที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย
และไม่ส่งผลพยานอันตรายต่อสาธารณชน
ซึ่งเรายืนยันมาตลอดว่าการชุมนุมของเรานั้น

และไม่ได้เคยสร้างปัญหาหรืออันตรายต่อสาธารณชนเลย

การชุมนุมของเรายังทำได้ต่อไปนะครับ
ก็แปลว่าจะยืนยันว่าจะชุมนุมในลักษณะเดิมใช่ไหมครับ ครับ
เพราะว่าหนึ่งไม่เป็นอันตรายและไม่ไม่กระทบต่อสาธารณชน
นี่คือเงื่อนไขศาลนะครับ

ทางตำรวจได้ควบคุมตัวแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะ
ก็อย่างนายรังสิมันนายศิรวิทย์หรือจานิวนายปิยรัฐ
ฝากขังต่อสารความผิดเจ็ดข้อหานะคะ
ยุโยงปลุกปั่นมั่วสุมเกินกว่าสิบคนขึ้นไป
กระทำการให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ความผิดข้อหาขัดคำสั่งคอสช.
ห้ามชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
ความผิดตามกฎหมายจราจรทางบก
และความผิดตามกฎหมายการชุมนุมสาธารณะ

เพื่อพิจารณาฝากค้างแก่นนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง สิบห้า คน
สารอาญายกคำร้องคัดค้านฝากขัง
ของทนายความแก่นนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เนื่องจากไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่ง
และกระทำความผิดหลายกรณี

แม้จะเรียกเตือนแล้วก็ตามก็ถือว่าเป็นอาชญากร
ทนายความยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสิบห้าคนนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วสารอาญามีคำสั่งให้ประกันตัว
แต่ต้องมารายงานตัวใน สิบสอง วันข้างหน้า

คำขอฝากขังของพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
ที่สารยกคำร้องคำขอคัดค้านการประกันตัว
เพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่สอบสวนมีอำนาจฝากขังตามกฎหมายค่ะ
นายวัดติงสมิทประธานคณะกรรมการ
สิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลคลี่คลายปัญหาการชุมนุม
โดยสงบและปราศจากอาวุธอย่างละมุนละม่อมนะครับ
พร้อมกับบอกว่ารัฐบาลและคอสช.
ควรจะผ่อนปลนให้จัดชุมนุมได้
เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการนำไปสู่การเลือกตั้ง

สอดคล้องกับสถานการณ์ของบ้านเมืองด้วย